ลูกทุ่งอีเมเจอได้

รันวงการแดนแดนแบบสะบัดไปเลยคุณผู้ชม
มันจะเต้นหนักหน่วงขนาดไหนนะคะ

กูใบโอ้นะคะคนเต้น

เป็นคังคูใบของหลิวบอกเลยนะคะเสื้อผ้าหน้าผม inner มาเต็มนะคะ
ลีลานักเต้นประหนึ่งนักแสดงอินเดียค่ะจัดเต็มนะคะเหมือนวิ่งรอบเขาเลย
อย่างที่บอกนะคะมาเต็มตั้งแต่คนแต่ง ฉันดูเขาฉันยังเหนื่อยแทนเลย
จริงนะคะนอกจากการเป็นคังคูใบแล้วนะคะเพลงสากลเพลงเกาหลีเทรนด์อะไรใหม่
เต้นได้หมดเลย ได้หมดนะคะ จัดมาเลยจ้ะ
หลายคนก็ชื่นชมทั้งหุ่นหน้าตาการดูแลตัวเองของหลิวว่าโอ้โหเป๊ะ

เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะหลิวเขาไปรำถวายพ่อปู่ศรีสุโธนี่

จริงนะคะพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
แล้วก็เจ้าแม่พญานาคีที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เจ้าตัวบอกเลยนะคะนอกจากรำอวยพรแล้วนะคะ

ด้วยความอ่อนช้อยงดงามในชุดไทย

ที่สำคัญฝากบอกบันเทิงไทยรัฐอีกแล้วว่า
พี่จ๋าวันอังคารวันพุธเจอกันนะจ๊ะ
เพราะว่าไปรำมามันก็ได้แบบ

อยากจะบอกวันนี้เลยแต่ว่าใกล้ดีกว่าเดี๋ยวลืม

แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์